ประเด็นเรื่องร้อนในวงการพระสงฆ์กรณีของครูบาไก่เจเกจิชื่อดัง
ในจังหวัดขอนแก่นก็เป็นประเด็นที่หลายท่านกำลังให้ความสนใจนะคะ
หลังจากที่มีอดีตโยมอุปถากเอาภาพลับออกมาแฉ ครับ
บอกว่ามีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับชายที่คบหากันมาเป็นแฟนสองปี
ล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีพระสหธรรมิกและญาติโยมออกมายืนยันบอก
นั่นไม่ใช่ภาพครูบาไก่เพราะว่าไม่มีรอยสักผิวพรรณอะไรก็ไม่ใช่เลยนะคะ
อดีตยมอุปถากมีการเปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้
อ้างว่าครูบาไก่พระเกจิชื่อดังจังหวัดขอนแก่น
มีการส่งภาพของลับและแชทลับไปให้ผู้ชายนะคะ
แล้วก็มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชายหลายครั้งและคบหาผู้ชายเป็นแฟนสองปี
เอาเงินทำบุญสร้างหลังคาวิหารวัดหนึ่งล้านบาทไปเปย์ผู้ชายหมด
และทิ้งท้ายบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของครูบาไก่ด้วย
อันนี้ที่มีการโพสต์ออกมาแล้วก็เป็นประเด็นนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะญาติโยมและลูกศิษย์เนี่ยที่ไปทำบุญที่วัดป่าปฐมเทวาบูรพาราม
ที่บ้านป่าผูตำบลสวนหม่อนจังหวัดขอนแก่นก็ไปกันตามปกติ
แต่ครูบาไก่ติดกิจนิมนต์ที่อื่นจึงไม่ได้ออกรับพัฒนาหารเพลนะคะ
พระสหธรรมิกและลูกศิษย์ยืนยันตรงกันค่ะบอกว่าภาพลับนั้นไม่ใช่ครูบาไก่
บอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าในภาพลับนั้นไม่มีรอยสักรูปพญานาคที่ข้อเท้า
แต่ครูบาไก่ตัวจริงจะมีรอยสักนะคะส่วนนิ้วมือผิวพันธุ์ดูแล้วไม่ใช่ครูบาไก่เลย
เชื่อในความบริสุทธิ์ของครูบาไก่ การันตีมีจริยวัตรไม่มีด่างพร้อย ประพฤติดีมาโดยตลอด
และมั่นใจว่านั่นเป็นการตัดต่อภาพใส่ร้ายนะคะและก็ออกมาปกป้องครูบาไก่ด้วยค่ะ
ไม่เชื่อมันเป็นเป็นไม่เป็นท่านร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูจากที่ผิวพรรณก็ไม่ใช่ท่าน แล้วขาก็ไม่ใช่ท่าน มือก็ไม่ใช่ท่าน เราก็เชื่อในความบริสุทธิ์ของท่านใครจะเชื่อยังไงก็เป็นเรื่องกรรมของเขา ใครทำก็รับกรรมเอาก็แล้วกัน แต่ในส่วนที่หมู่คณะหรือคณะสัตยาญาติโยม
อยู่ที่นี่ก็ไม่มีใครเชื่อ คิดว่าเป็นการใส่ร้าย กันมากกว่า
หวังที่จะทำลายพระศาสนา ค่ะ
ชาวบ้านนะชาวบ้านก็พูดตรงกันนะอย่างเช่นคุณมะลิเนี่ยนะคะอายุหกสิบแปดปี
ก็บอกว่าคนกล่าวหาไม่ใช่โยมอุปถากเป็นคนมาทำบุญทั่วๆไป
ซึ่งหวังผลประโยชน์จากวัดอ้างงานบุญกระถิ่น
และสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาเองถึงสามครั้งครั้งละล้านบาท
วัดเนี่ยไม่รู้เรื่องนี้พอได้เงินทำบุญมาก็เอาไปหมดเลย
ไม่ได้เข้าวัดแม้แต่บาทเดียวนะคะส่วนเรื่องสร้างหลังคาพระวิหาร
อ้างว่าครูบาไก่เอาเงินไปให้ผู้ชายหมดก็ไม่ใช่ความจริง
คนกล่าวหาเป็นคนหอบเงินบริจาคเป็นล้านแล้วหายตัวไป
เนี่ยค่ะก็เป็นมุมของทางชาวบ้านที่ได้ให้ข้อมูลตรงนี้มานะคะ
ซึ่งหลังจากตกเป็นประเด็นร้อนครูบาไก่บอกว่าทราบเรื่องนี้แล้ว
ให้ทนายความดำเนินการและล่าสุดนะคะก็มีการโพสต์บทธรรมแฝงคำสอน
เรื่องการบริพาทพระภิกษุผู้ทรงศีลเป็นกรรมอันหนักค่ะ
อีกหนึ่งคนที่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้นะคะ
ก็คือแม่น้ำหนึ่งนะคะก็มีการโพสต์บอกว่าห้าปีไม่มีหมดศรัทธา
ใครที่อยู่ด้วยใกล้ชิดจะรับรู้ถึงความเมตตา
ใครรับจ้างโกหกรับจ้างทำความผิดมีความผิดนะ
ใส่ร้ายใส่ความให้ผู้อื่นเสียหาย
อย่าเพิ่งหงายการ์ดว่าเป็นคนดี
เรื่องมันไม่ได้มีแค่นี้จะมากลบความผิดตัวเองไม่ได้
นี่คือความเคลื่อนไหวของแม่น้ำหนึ่งนะคะ
ส่วน ล่าสุดค่ะนางสาววาสนาเคลือบสูงเนินอายุสามสิบสามปี
อดีตโยมอุปถากหรือเรียกอีกชื่อนึงว่าอิ๊กคิว
ก็ออกมาตอบโต้บอกว่ายังมีหลักฐานอื่นอีกมาก
ข้อความแชทและคลิปเสียงที่พูดคุยกับผู้ชายสี่คน
และยืนยันว่าเป็นครูบาไก่จริง
ภาพลับที่ไม่มีการสักลายเพราะว่าถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งยังไม่มีการสักลายพญานาคที่ข้อเท้า
แต่มีอีกภาพเพิ่งถ่ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรอยสักค่ะ ครับ สักนี้เพิ่งสักครับ เพิ่งสักได้น่าจะยังไม่ถึงไม่ถึงปีครับ ก็คือสักเป็นรูปมังกรหรือ ว่า ใช่ ครับน่าจะพญานาคเป็นข้อเท้าสองข้อเท้าครับก็คือสักมาแล้วน่าจะประมาณปีหนึ่งเนาะ น่าจะไม่ถึงปีครับ ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นนาย
นาถปุญโญฤทธิ์นะคะบอกว่ายังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่ได้ไปที่วัดด้วยแต่จะเร่งดำเนินการเพราะว่าเรื่องนี้อยู่ในกระแสสังคมค่ะ